คุณผู้ชมครับติดตามกันหน่อยอย่างต่อเนื่อง
ก็คือล่าสุดตอนนี้เนี่ยสุทนกุลมัยนะครับอดีตผู้เล่นนะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตผู้เล่นของสโมสรวัดโบซิตี้
มาพร้อมกับผู้จัดการทีมสโมสร
เดินทางมาเยี่ยมอาการบาดเจ็บของอภิรัตหีมขาว
คือเข้าบอลรุนแรงคงไม่ต้องบอกนะว่าไปเข้าแบบไหน
คนเสื้อขาวเนี่ยนะครับคือสุทนคือจังหวะปะทะ
คือเตะเข้าไปบริเวณศีรษะแหละจังหวะที่อภิรัตเนี่ยคลองบอล
แล้วก็โดนสกัดล้มลงไปก็เป็นการขอโทษขอโพยกัน

คือวันนั้นพูดคุยกับทางอภิรัตน์โฟนอินมาคุย
เขาบอกเลยนะว่าถ้าเจอกับสุทนเขายังไม่รู้เลยจะพูดว่ายังไง

เชื่อว่าอาการของดอนเนี่ยอภิรัตเนี่ยน้องคงดีขึ้น

แล้วก็แน่นอนแหละคือเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว
ตัวสุทนเองเนี่ยผมว่าเขาก็รู้สึกผิดอยู่แล้วแหละ
ก็ขอให้ต่างคนต่างแยกย้ายไปดำเนินชีวิต

ขอให้ดอนกลับมาหายเร็วแล้วกันครับ
ครับไปดูในเพจของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ตอนนี้ปิดประมูลแล้วนะกับเสื้อแข่งทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ในชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่พบเวียดนาม
พร้อมกับลายเซ็นนักเตะชนิดที่อัดกรอบอย่างดีด้วย
ผู้ที่ได้ไปนั่นก็คือไม่ใช่ใครที่ไหน
นริม อ่ากองเชียร์ไทยพันธ์แท้นะครับ ครับ
คุณวิรุณวิเชียนวัฒนาชัยนะครับ
ก็ประมูลไปด้วยจำนวนเงิน ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ
เงินจำนวนดังกล่าวนะครับก็จะไปสมทบทุนช่วยเหลืออภิรัตต่อไปนั่นเองนะครับ
นี้สิบโมงจะมีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับที่สมาคม
ไปดูกันต่อนะครับก็เรื่องของการแบนสุทนใช่ไหม
ใช่ก็ตอนนี้เนี่ยได้พิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงนะ

ก็ประกาศถึงบทลงโทษของสุทนกุลมัย
จากกรณีเจตนาทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพเป็นจำนวนห้านัด
แล้วก็ปรับเงินไป สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทจำนวนเงินเป๊ะเลย
โทษแบบนี้จะมีผลนะครับหากว่าสุทนกุลมัยเนี่ยได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่
ก็จะไม่ได้ลงเล่นห้านัดแรกก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาเขาไม่มีสัญญาแล้ว
เพราะว่าวัดโบซิตี้ต้นสังกัดเดิมยกเลิกสัญญากับแข้งรายนี้ไปแล้ว
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ ครับ